ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับเป็นบ้านพักที่อยู่ตรงข้ามกันอยู่ใน
ท้ายซอยทั้งคู่นะฮะเข้ามาเนี่ยเป็นซอยตันแล้วนะครับ
ซ้ายมือของเขาเนี่ยเขาบอกนี่บ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย
สร้างหลังคาเป็นโรงจอดรถเนี่ยยื่นมาครึ่งซอยนะครับ
แล้วที่สำคัญบางทีเนี่ย เอา กระบะ ทรายของแมวอะฮะ
เอาฟูกเอาที่นอนเอาของอะไรเยอะแยะไปหมด
มาวางเกะกะอยู่ถึงหน้าบ้านเขาก็มี
นี่นะครับ นี่เป็นพื้นที่สภาพพื้นที่ในซอยนะครับ
เขาก็เลยเรียกร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
บอกว่าอดทนมาสามปีหลังจากมาซื้อบ้านอยู่ที่นี่
ได้รับความเดือดร้อนไปร้องเรียนกับทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่าง
ก็ยังไม่มีใครมาแก้ไขเป็นรูปธรรมได้สักทีนึง
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลบางครูรัฐก็ลงพื้นที่มาเลยนะฮะ
พยายามมาเจรจากับทั้งสองบ้านนะครับ
ต่างฝั่งต่างก็อ้างเหตุผลนะ
อย่างฝั่งซ้ายมือเจ้าของคลิปเนี่ยเจ้าของบ้านคือคุณภูเมศ
บอกซื้อบ้านมาสามปีนะครับไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องเจอปัญหาอย่างนี้
มันก็มีปัญหามาเรื่อยนะฮะ นอกจากจะมีโรงจอดรถที่กินพื้นที่มาครึ่งถนน
มีกระถางต้นไม้มีเศษวัสดุเอามาวางอยู่แถวฝั่งหน้าบ้านเขาเนี่ยเต็มไปหมดเลย
จนเขาเอารถยนต์เข้าไปจอดในบ้านตัวเองไม่ได้
แล้วพอไปสร้าง หลังคาโรงจอดรถอย่างนี้คือฝั่งบ้านนั้น เขาจอดแบบไม่เข้าในตัวบ้าน
เขาทิ้มเข้าไปในโรงจอดรถใช่ไหมฮะที่สร้างยื่นออกมา
คุณภูเมฆบอกผมจะเอามาเข้าบ้านตัวเองได้ยังไง
ฝั่งเขาจอดอย่างนั้นนะครับขวามือน่ะนี่คุณภูเมฆจะไปแบบเดินหน้าถอยหลัง
ขยักซ้ายขยักขวาเพื่อจะถอยหลังเข้าลงรถบ้านตัวเองเนี่ยเข้าไม่ได้ ค่ะ
เคยถามบ้านนั้นเขาบอกว่าพี่ก็สร้างหลังคายื่นมาแบบผมสิครับ
เขาก็บอกอุ้ยผมทำอย่างนี้ชาวบ้านก็ด่ากันตายสิ
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานนี้พอมีเจ้าหน้าที่ลงมานะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของบ้านก็คือกอล์ฟนี่เสื้อเหลืองฮะพอรู้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่มานี่
เขาก็มาทันทีเลยนะฮะ แล้วก็นี่บอก คือแม่ ถึงขั้นแบบต้องไปร้องสื่อ
ต้องบอกเจ้าหน้าที่กันอย่างนี้เลยเหรอหมู่บ้านแห่งนี้ไม่รู้หรือไง
เขาก็จอดอย่างนี้กันทั้งนั้นนั่นแหละใครเขาจอดในบ้านกัน

จอดรถในบ้านตัวเองไม่ได้ต้องมาจอดนอกบ้าน
นี่เห็นไหม ลองดูนะฮะตรงนี้ที่โต้เถียงกันแบบวิจะวางมวยกันเลยนะฮะ ผมบอกเรื่องรถเนี่ยถามใครก็ได้ รถในซอยเขาจอดนี่เนี่ยรถเขากลับมาแล้วเขาก็ต้องจอดกันทุกหลังพี่ไปทำยังไงพี่จะต่อให้พี่
นี่เขาบอกจะตบหน้าเลย

เขาบอกนี่เดี๋ยวผมลื้อให้ก็ได้กระถางต้นไม้โครงสร้างหลังคาเนี่ยผมลื้อออกให้ก็ได้
ลื้อไปแล้วพี่ก็จอดไม่ได้อยู่ดีอะ พี่จะรถเข้าบ้านยังไง อะไรคือ
ทางฝั่งคุณภูเมฆก็บอกก็มันสิทธิ์ของเขาไม่ใช่เหรอ
เขาจะเอารถเข้าบ้านแล้วฝั่งซ้ายมือนี่อันนี้คือคลิปคุณภูเมฆนะฮะ
บอกวันดีคืนดีเนี่ย เอาฟูกเอาที่นอนเนี่ยนี่เอามาวางนี่
เป็นกระมังใส่ทรายของแมวอะเขาเลี้ยงแมวด้วยอะฝั่งตรงข้ามอะ
อันนี้คือฝั่งหน้าบ้านคุณภูเมฆ คุณภูเมฆบอก งง
คือแค่แค่โรงจอดรถล้ำมาครึ่งทางแล้วก็ แค่นั้นก็งงพอแล้วอันนี้งงหนักไปอีกค่ะ
นี่ฮะ คือสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็ทางคุณก๊อฟเขาบอกว่า
ถ้าจะให้เขาลื้อออกให้หมดเนี่ยฝั่งบ้านคุณภูเมฆก็ต้องลื้อนะ
เพราะเห็นไหมไอ้หลังคาขาวนะเห็นไหม มันมันสร้างล้ำยื่นเสาไฟฟ้ามานะ
คือถ้าจะมาบอกเขาว่าเขาผิดแบบผิดแปลนเนี่ยโอ้ยผิดกันหมดนั่นแหละ
คือเจ้าหน้าที่เข้ามาเขาบอกอันนี้มันเป็นพื้นที่หมู่บ้านนิติบุคคลไม่มี
แล้วทางเทศบาลทางเขตต่างเขาก็ไม่มีอำนาจเข้ามาบริหารจัดการ
แต่เขาก็เข้ามาเป็นคนกลางเจรจากลายเกลี่ยให้นะครับทุกผู้ชมครับ
ล่าสุดวันนี้นะฮะคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูความคืบหน้าเพราะดูเหมือนว่าเขาจะสามารถพูดคุยตกลงกันได้แล้ว นะ
โรงจอดรถที่ต่อเติมออกมานะฮะฝั่งบ้านของคุณกอล์ฟเนี่ยเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ
มีหลังคาสร้างยื่นออกมาจากขอบกำแพงบ้าน สามเมตรยี่สิบเซนติเมตร
นี่ลักษณะแบบนี้นะฮะ สูงสองเมตรกว่านะครับ
ขณะเดียวกันนะครับความกว้างของถนนในซอยเนี่ยกว้างหกเมตรครึ่ง
นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่ครึ่งถนนนะฮะมันเกินครึ่งถนนนะฮะ
แบบนี้เลยนะครับ ล่าสุดวันนี้คุณกอล์ฟเนี่ยเขาบอกเขายอมถอยแล้วนะ
ยอมรับว่าตัวเขาเนี่ยผิดตั้งแต่แรก ที่ผ่านมาเขาก็ ไม่คาดคิดมาก่อนว่าการต่อเติมของเขา
จะสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านขนาดนี้ วันนี้เขารับรู้ปัญหาแล้ว
พร้อมจะแก้ไขแล้ว นี่วันนี้เรียบร้อยเลยเห็นไหมฮะ ค่ะ
ไม่เหมือนเสื้อเหลืองเมื่อวานเลยนี่คือคุณกอล์ฟเนี่ยวันนี้บอก
ผมเริ่มต้นด้วยการเอากระถางต้นไม้ออกก่อนเลยเคลียร์พื้นที่บางส่วนแล้ว
ตอนนี้กำลังประสานขอความช่วยเหลือไปยังเทศบาลบางครูรัฐ
ขอให้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยลื้อถอนพวกโครงเหล็กออกให้หน่อย
เพราะถ้าเกิดต้องไปจ้างช่างมาเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่าย เขาต้องเก็บเงิน
กว่าจะจ้างช่างได้ขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือจากทางเทศบาลดีกว่า
แล้วหลังจากนี้เนี่ยคุณกอล์ฟบอกจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ตอนนี้ได้เปิดใจคุยกับบ้านตรงข้ามแล้ว
ส่วนตัวเขาเองนะรถที่จอดเข้าในบ้านไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวเขาจะย้ายไปจอดจุดอื่น ไม่จอดขวางอยู่หน้าบ้าน
เพื่อจะได้ทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยสามารถที่จะถอยหน้าถอยหลังแล้วเอารถเนี่ยเข้าไปจอดในบ้านได้
ส่วนหนึ่งผมก็ขอโทษกับทุกเรื่องไม่ว่าจะคำพูดหรือการกระทำหรืออะไร
ผมไม่ได้มีเจตนาคืออยากให้เรื่องทุกอย่างมันเสร็จสิ้นไปด้วยดี
คือผมแค่ไม่ได้บอกว่าผมถูกครับผมผิด
ผมพูดเสมอว่าผมผิดตั้งแต่ต้นเลยว่า ไม่สมควรทำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าวันนี้เหตุมันเกิดไปแล้ว
แล้วผมก็ต้องการจะปรับปรุงแก้ไขให้มันดีครับ
เอาละส่วนหนึ่งก็ต้องถือว่าก็ต้อง ชมคุณก๊อฟเขาด้วยนะ
เขาบอกเขาก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเขาก็รู้ว่าผิดนั่นแหละ
แต่เขาไม่คิดว่ามันจะเรื่องใหญ่ขนาดนี้เขาก็ทำของเขาไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้เขารู้ตัวแล้วว่ามันไม่ได้ ทำแบบนี้ไม่ได้
ชาวบ้านเดือดร้อนเขาก็จะลื้อออกให้หมดนะฮะ
ส่วนคุณภูเมฆนะครับคุณภูเมฆเจ้าของบ้านตรงข้ามคุณก๊อฟนะฮะเจ้าของคลิป
บอกว่าความจริงเขาก็ไม่ได้อยากมีเรื่องกับใคร
เขาแค่ต้องการให้เพื่อนบ้านเนี่ยเอาส่วนที่ต่อเติมที่ยื่นออกมาเนี่ยออกไป
เพราะตัวเขาเองเขาก็อยากที่จะเอารถเนี่ยเข้าบ้านนะฮะอ่า
ส่วนฝั่งเพื่อนบ้านจะบอกว่าของเขาเนี่ยสร้างหลังคาเกินออกมา
ริมรั้วเกินแนวเสาไฟอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จะทำให้ถูกระเบียบกันแล้วกัน
จะได้อยู่กันอย่างสบายใจนะ
ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเหมือนเดิม ครับ ทีนี้หนูถามนิดนึง ช่วงระยะเวลาที่เรามาอยู่ที่เนี่ยสามปีอะ อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกเราทนไม่ไหวแล้วอะเราต้องออกมา บอกเขาแล้วว่าเออต้องรื้อถอนออกไปนะอะไรนะ ครับ ก็คือมันโล่งอย่างเนี้ยพี่ก็ทนอยู่ได้แต่อยู่ต้นไม้มันลงอีกก็เหมือน คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำอย่างเนี้ย โดยไม่ไม่สนใจคนอื่นทั้งที่มันเป็นของส่วนกลาง มันก็เลยทำให้ถึงจุดเดือดว่าเออเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
คุณภูเมฆเขาบอกว่าฟางเส้นสุดท้ายก็คือเรื่องของกระถางต้นไม้
คือก่อนหน้านี้มีโรงรถยื่นมาเขาก็พยายามอดทน
มีกระบะทรายแมวมา ก็พยายามอดทน
มีฟูกมีที่นอนยื่นมาก็พยายามอดทน
หลังจากนั้นเนี่ยมีกระถางต้นไม้มาอีก
เขาก็บอกโอ้โหอย่างนี้แสดงว่าเขาทำไปเรื่อยโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความเกรงใจกับเพื่อนบ้านแล้ว
มันก็ปล่อยไว้เรื่อยไม่ได้แล้วไงคะเดี๋ยวมันก็จะมาอีก
ซึ่งวันนี้คุณก๊อฟก็บอกเขารู้ตัวแล้วเขาจะแก้ไขปรับปรุงแล้ว
เทศบาลบางครูรัฐนะครับบอกว่าได้รับการประสานจากคุณกอล์ฟแล้วนะฮะ
ซึ่งคุณก๊อฟเนี่ยมีเวลาในการลื้อถอนสิ่งต่างออกไปตามที่ตกลงกันสามสิบวัน
แต่เจ้าตัวเขาบอกเดี๋ยวเอาเลยภายในวันสองวันนี้เนี่ย เดี๋ยวรื้อได้เลย
แต่ถ้าทางเทศบาลจะเข้ามาช่วยเนี่ยจะดีมากจะได้แบบมีเจ้าหน้าที่มีช่างมาช่วยเขาหน่อย
เขาบอกเขาทำคนเดียวไม่ไหวจริง เพราะไม่งั้นต้องไปช่างจ้างไปจ้างช่างมา